เมื่อดาบตำรวจของสนลุมพินีคนหนึ่ง
ได้ใช้ปืนยิงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทย์
ทั้งคู่มีเรื่องมีราวกันมาจากร้านเหล้าแห่งหนึ่งนะครับ

วินาทีชีวิตที่นายมาลิกยาเมลชาวฝรั่งเศส
วิ่งหนีดาบตำรวจกันทพงศ์ฮวดศรี
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
สนลุมพินีเข้าไปในคอนโดแห่งหนึ่ง

โดยที่นายมาลิกพยายามยกมือขึ้นมา
ร้องขอชีวิตแต่กลับไม่เป็นผล
ก่อนที่ดาบตำรวจกันทพงศ์จะรีบหนีไป
ขณะที่นายมาริกก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
สำหรับชนวนเหตุการสังหารครั้งนี้
มาจากที่ทั้งคู่มีปากเสียงกัน

จากนั้นนายมาลิกได้วิ่งหนีเข้าไปในคอนโดแห่งหนึ่ง

ตามไปยิงท่ามกลางคนที่เห็นเหตุการณ์
สองคนนั้นก็วิ่งมาแล้วก็เหมือนทะเลาะกัน
แล้วก็ยิงกันเลย
แล้วหนูก็ตกใจหนูก็เลยวิ่งออก
มาจากในนั้นแล้วก็หลบในร้าน
แล้วก่อนที่เขาจะยิงกันแล้วเขาวิ่งไล่มาเนี่ย
เขาได้มีการพูดจาหรือตะโกนอะไร
ฝรั่งคนนั้นบอกว่าสต๊อสต๊อให้หยุด
แล้วเขาเหมือนเขาไม่ฟังแล้วเขาก็ยิงเลย
เขาได้มีการพูดอะไรกับป้าไหมครับ เขาพูดภาษาเขาฟังบอก

เหมือนฝั่งมือให้เราช่วยเหมือนให้เราช่วยอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็ฟังไม่ออกเขาไม่ใช่คนไทยไง
หลังเกิดเหตุได้ไม่นานดาบตำรวจกันตะพงศ
เข้ามอบตัวกับตำรวจสนลุมพินี
พร้อมกับอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม.
ที่ใช้สังหารโดยมีพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางไปสอบปากคำด้วยตัวเอง

เพราะเกิดบันดาลโทษะหลังทะเลาะวิวาดกันเรื่องส่วนตัว
โดยทั้งคู่รู้จักกันแต่ไม่ได้มีธุรกิจร่วมกัน

ส่วนสาเหตุที่แท้จริงนั้นต้องรอการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ขณะที่ประเด็นจะมีผู้ร่วมก่อเหตุหรือไม่
เนื่องจากมีรายงานว่าเด็กเสิร์ฟในร้าน
ยื่นอาวุธปืนให้ดาบตำรวจกันทพงศ์
ประเด็นนี้ยังไม่ได้รับรายงาน
แต่คดีนี้ไม่มีความซับซ้อนเนื่องจากพฤติการก่อเหตุชัดเจน
ขณะนี้มีคำสั่งให้ดาบตำรวจกันทพงศ์ออกจากราชการไว้ก่อน
เนื่องจากมีพฤติกรรมการก่อเหตุชัดเจน
และเป็นคดีอาญายืนยันไม่ละเว้นแม้จะเป็นตำรวจ
และจะทำการสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา
ส่วนช่วงก่อเหตุดาบตำรวจกันตะพงศ์ไม่ได้อยู่ในเวลาปฏิบัติหน้าที่

ตำรวจสนลุมพินีได้นำตัวไปฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้
หลังแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน